เหตุที่เกิดขึ้นที่ลานจอดรถของสถานีตำรวจนครบานบางเขน
เมื่อคืนนี้ประมาณตีสามครึ่งนะครับ
มีผู้ชายตัดผมเกลียน
แล้วก็ขับรถเก๋งเข้ามาภายในลานจอดรถของโรงพักแห่งนี้
จากนั้นจึงยิงปืนขึ้นฟ้าขึ้นไปหนึ่งนัด
และตะโกนบอกใครทำน้องกูใครทำน้องกูวะ
ทีนี้นะฮะตำรวจภายในสนบางเขนก็ต้องเข้ารุมสิครับ
แต่ว่ารุมล้อมในการจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้
ที่มายิงปืนถึงในโรงพักเลยนะครับ
นี่ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลานจอดรถด้านหน้าสอนอบางเขนนะครับ
เจ้าหน้าที่ควบคุมสถานการณ์เข้าจับกลุ่มผู้ชายคนหนึ่งไว้

จุดเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ยังพบปลอกกระสุนขนาดเก้ามมหนึ่งปลอกตกอยู่นะครับ
แล้วก็รถยนต์ที่ผู้ชายคนนี้ขับเข้ามา

สอบไปสอบมาพบว่าผู้ชายคนนี้เป็นทหารอากาศนะคุณ
ยศนาวาอากาศตรีสังกัดกองทัพอากาศ
ก็ต้องมีการสอบปากคำแหละครับว่ามาทำแบบนี้ทำไม
มายิงปืนที่หน้าสอนอบางเขนทำไมนะครับ
ตำรวจก็พบว่าก่อนเกิดเหตุจุดเริ่มต้นมาจากการที่
รุ่นน้องของนายทหารยศนาวาอากาศตรีคนนี้เนี่ย
เขาไปเที่ยวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านบางเขน
แล้วก็ด้วยอาการเมาสุราก็เลยไปทำลายรถยนต์หลายคัน

โดยรุ่นน้องของนาวาอากาศตรีคนนี้ก็เป็นทหารเหมือนกันคุณ
เป็นทหารเหมือนกันนะครับไปทำลายรถยนต์คันอื่น
รับความเสียหายแล้วก็ถูกพาตัวมาระงับสติอารมณ์
แล้วก็ไกล่เกลี่ยชดใช้ค่าเสียหายอยู่ที่สนบางเขน
โดยทหารรุ่นน้องคนนี้เขาบอกว่าเขาโดนกลุ่มวัยรุ่นรุมก่อน

ทีนี้เขาเลยโมโหเขาเลยไปทุบทำลายรถใครก็ไม่รู้แหละแถวนั้น
เพราะว่าตอนนั้นคือไม่รู้ไงว่าไอ้กลุ่มวัยรุ่นที่มารุมทำร้ายขับรถคันไหนมา
ก็เลยเหมือนกับแบบกวาดแล้วก็ทำลายไปหมด
แต่ทีนี้ก็ต้องมาเคลียร์กันที่สนบางเขน
ในขณะที่เดินทางมาที่สนบางเขนเนี่ย
ทหารอากาศรุ่นน้องเขาก็โทรไปหารุ่นพี่ไงคุณ
โทรไปหาทหารที่ยศนาวาอากาศตรีเนี่ย
บอกว่าพี่อาร์มผมถูกทำร้ายที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในพื้นที่บางเขน
และตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปแจ้งความที่สนบางเขน
แล้วก็พี่อาร์มตอนนี้ผมถูกล้อมอยู่ที่สนบางเขน
จากนั้นพี่อาร์มหรือว่าทหารอากาศยศนาวาอากาศตรี
ก็เลยขับรถพุ่งมาที่หน้าสอนอบางเขนเลย
ยิงปืนขึ้นฟ้าเลยแล้วบอกใครทำน้องกูวะนะฮะ
เรื่องนี้นะครับพลตำรวจตรีเอกชัยบุญวิสุทธิ์
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองเปิดเผยว่าการกระทำดังกล่าว
เข้าข่ายเป็นความผิดฐานใช้อาวุธปืน
ยิงในสถานที่ราชการโดยไม่มีเหตุอันควร
ซึ่งเป็นความผิดตามกฎหมายพลเรือน

แจ้งข้อกล่าวหาทหารอากาศยศนาวะอากาศตรี
รายนี้แล้วก่อนอนุญาตให้ประกันตัว
โดยใช้วงเงิน ห้าหมื่น บาท แล้วก็ปล่อยตัวไปนะครับ
ส่วนอาวุธปืนที่ก่อเหตุก็ตรวจสอบแล้ว
พบว่าเป็นปืนของผู้ก่อเหตุ
ซึ่งถูกต้องตามกฎหมายนะครับ

เนื่องจากเป็นความผิดตามกฎหมายพลเมือง
จึงไม่ต้องส่งตัวให้นายทหารพระธรรมนูล

แม้ว่าผู้ก่อเหตุจะเป็นนาวาอากาศตรีก็ตามนะครับ
พร้อมกับจะรายงานผลการดำเนินคดี
ไปยังต้นสังกัดนั่นก็คือกองทัพอากาศนะครับ

ก็ยอมรับว่าทางเบื้องต้นผู้บัญชาการทหารอากาศ

และได้กำชับให้ดำเนินการตามกฎหมาย
ใครทำผิดก็ว่าไปตามผิดนะครับ
ส่วนการดำเนินการทางวินัยนั้นโฆษกองทัพอากาศ

ตั้งคณะกรรมการสอบวินัยตามระเบียบ
แต่ทั้งนี้ขอให้เป็นไปตามกฎหมายบ้านเมืองก่อน
เพราะพฤติการมีการยิงปืนร่วมด้วย

แล้วก็ต้องให้ดำเนินคดีโดยตำรวจก่อนนะครับ